วันนี้พักพลังประชารัฐเดินทางไปเชิญนายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ให้มาเป็นบัญชีรายชื่อนายกของพักในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับ
ขณะที่ทางพักเพื่อไทยและพักไทยรักษาชาติ
บอกว่าจะส่งผู้สมัครลงชิงชัยสสกรุงเทพมหานครครบทั้งสามสิบเขต
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เรานำ เอกสารสรุป นโยบาย เรานำเอกสารเกี่ยวกับความเป็นมาของพรรค
มา เรียนเสนอให้ท่านนายกด้วยประกอบการพิจารณาของท่านนะครับ
ท่านก็กรุณา รับเรื่องไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปคิด

เอกสารของเรา ประกอบ
แล้วก็เมื่อถึงเวลา ที่ท่านพร้อมท่านก็จะให้คำตอบนะครับ
ซึ่งแน่นอนก็มีถึงวันที่แปดนะครับ

บรรยากาศภายในห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ที่ถูกจัดไว้เป็นห้องรับรองนายอุตมะสาวนายน
และสามอดีตรัฐมนตรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ในการเข้าเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเป็นกันเอง
พลเอกประยุทธ์กล่าวภายหลังจากเปิดอ่านหนังสือเทียบเชิญ

ว่าตรงกับแนวคิดของตัวเองหรือไม่
พร้อมระบุว่าดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง

เราพึงได้ตั้งรัฐบาล

เราก็แพ้เยอะแต่เราก็ชนะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่โกง

ไม่ว่าเราจะเป็นรัฐบาลที่คุมการเลือกตั้ง

พักประชาธิปัตย์มีมติเอกชั้น
เสนอชื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะ

ด้วยเหตุผลห้าข้อทั้งธรรมเนียมปฏิบัติที่หัวหน้าพัก

ขณะที่นายอภิษฎมีความทุ่มเทในการทำงาน
ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ไม่มีข้อคอรหาเรื่องการทุจริตคอรัปชั่น
และมีประสบการณ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
ขณะที่พักภูมิใจไทยมีมติเอกฉันเช่นกัน
เสนอชื่อนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
เป็นนายกรัฐมนตรีของพักเพียงชื่อเดียว

เพื่อแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องปากท้องของประชาชน
เมื่อเป็นมติของพรรค
เมื่อสมาชิกพรรคให้ความไว้วางใจ

หากได้รับความไว้วางใจ
ความเชื่อถือจากพี่น้องประชาชน
ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่สุดของประเทศนี้

ขณะที่สนามเลือกตั้งช้างชนช้าง

พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครสอสอยี่สิบสองเขต

ส่งผู้สมัครสอสอแปดเขต

ส่งผู้สมัครสอสอครบทั้งสองร้อยห้าสิบเขต

ก่อนรับขันหมากการเมืองคิดให้ดี

เพราะเชื่อว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุด

ตกเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันบุกลุก
และกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป

สารได้เลื่อนนัดอ่านคำพิพากษา
เป็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้
หลังนายสุริยสัยกตะศิลาหนึ่งในจำเลย

จึงไม่สามารถมาฟังคำพิพากษา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน